มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างค่ำคืน
รอยต่อวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบสอง มีนาคม
เพราะว่ามีเหตุที่หนุ่มบางกรวยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ขับรถไปรับแฟนสาวหน้าร้านอาหารแถวย่านราชพฤกษ์

ปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนมากระชากแฟนสาวของผู้ชายคนนี้ลงจากรถ
จากนั้นคนร้ายกระหน่ำยิงผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในรถ
เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นรถของผู้เสียชีวิตไหมฮะมาจอดรอ
รับแฟนสาวอยู่นะฮะลูกศรสีเขียว
จากนั้นก็มีกลุ่มคนเป็นชายสองคนเนี่ยนะครับ
มากระชากตัวผู้หญิงลงจากรถนะที่นั่งอยู่ฝั่งคนนั่งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็กระหน่ำยิงผู้ชายซึ่งเป็นคนขับรถ

แล้วก็คนร้ายสองคนก็ หลบหนีไป
ไปนั่งรถอีกคันซึ่งรอรับแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
ได้สอบสวนแฟนสาวของผู้ตาย
ที่รอดพ้นจากเหตุการณ์ประทึกมาได้นะครับ
เธอยืนยันว่าเธอจำหน้าคนร้ายได้สองคน

ว่าแฟนเธอนะครับคนตายก็คือนายพัทรชัยทัศเทียมอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
เคยไปมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนหรือเปล่า
แฟนสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่านายพัทรชัย
เคยมีเรื่องชกต่อยกับหนึ่งในกลุ่มคู่อบริ
ห้างย่านบางใหญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
บาดหมางกันเรื่อยมาแล้วก็มักจะถูกขู่ฆ่ากันเรื่อยมา
ตัวแฟนของเธอก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงแล้วนะ
ไม่ไปในที่ที่แบบไม่ปลอดภัย
หรือบางครั้งก็แทบจะไม่ได้กลับบ้านด้วยซ้ำ
เพราะกลัวเรื่องของการถูกขู่ฆ่า
ที่สุดแล้วจากการสอบสวนแฟนสาวของผู้ตาย
ตำรวจก็ออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
คือนายเบนส์หรือว่านายเทิดธรรมศรีประทุมอายุ สามสิบเอ็ด ปี

เหน็บเอวแล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียล
แล้วก็โพสต์มาขู่นายพัทรชัยผู้ตาย

น่ากลัวค่ะนะฮะนอกจากนี้ยังมีผู้ถูกออกหมายจับอีกสองคน
คือบังจ๋าหน้าลายหรือว่านายหนึ่งบัวแดงอายุสามสิบสี่ปี
เป็นมือปืนด้วยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีมือปืนสองคน
รวมถึงนายสอนชนภาปิยกูลอายุ สามสิบหก ปี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
หนูจะขอความคุ้มครองเนี่ยค่ะหนูกับครอบครัว ตลอดชีวิตเลย
เพราะว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนคนมัน อิทธิพล
เขาจะทำอะไรก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
ขนาดเรื่องแฟนหนูมันนานมาแล้วอย่างเงี้ยเขายังกลับมาฆ่าแฟนหนูได้เลย
ซึ่งหลังจากออกหมายจับสามคนร้ายแล้วนะครับ
แล้วก็ทราบว่าคนร้ายเป็นนักมวยค่ายดังแห่งหนึ่ง
ตำรวจจึงเชิญตัวนางสุนทรีโลหะพืชหรือว่าเอ๋เมืองนนท์หรือว่าซ้อเอ
โปรโมเตอร์มวยชื่อดังมาสอบปากคำนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ทราบนะเรื่องที่ผู้ตายเคยมีปัญหาบาดหมางกัน
มีเรื่องชกต่อยกับลูกชายจริง
ส่วนที่บังจ๋าแล้วก็เบนส์ซ้อเอเปิดเผยนะครับว่า
รู้จักกับทั้งสองคนได้ไม่ถึงปี
ก็รับมาทำงานที่ค่ายมวยในหน้าที่ในการดูแลนักมวยเท่านั้นเองนะครับ
ล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายเทิดธรรมหรือว่าเบนส์ศรีปฐุมนะครับ

แล้วก็จับกลุ่มนายหนึ่งหรือว่าบังจ๋าบัวแดง
ซึ่งก็เป็นมือปืนเหมือนกันนะครับ
ระหว่างที่ทั้งสองคนหลบหนีอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
สอบสวนเบื้องต้นทั้งสองให้การรับสาภาพ
ส่วนนายชนะภาหรือว่าสอนปริยกูล
ยังหลบหนีอยู่เป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็เป็นลูกชายของซ้อเอเนี่ยนะฮะขณะนี้

ซึ่งมีข้อมูลนะครับว่านายสอนหลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออก
ไล่ล่าก็คาดว่าจะสามารถตามตัวมาได้เร็วนี้นะครับ